คุณชูวิทย์เนี่ยหลังจากที่ออกมาแฉอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดนี้เจ้าตัวก็เปิดเผยเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพด้วย

ระยะสามไปสี่ก็คือเป็นระยะแพร่กระจายแล้วนะครับ
จากนี้ไปจะใช้ชีวิตทุกวันให้เต็มที่ที่สุด
และทำคุณงามความดีเพื่อประเทศชาติ
อัดคลิปเปิดเผยความในใจแบบนี้ครับ
ได้อัดเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอาการป่วยมะเร็งของตัวเองนะครับ
แล้วก็เปรียบเทียบว่าถ้าวันหนึ่ง
คุณชูวิทย์หลับไปแล้วแล้วไม่ได้ตื่นขึ้นมาอีก
สำหรับบางคน ภาพคุณชูวิทย์อาจจะเป็นสีขาวดำ
เป็นภาพจางๆหรือเป็นภาพ สี ก็แล้วแต่ความทรงจำ ไม่ว่าท่านกำลัง กินข้าวอยู่

เพื่อบอกเล่าว่าตัวเองนั้นมีอาการป่วยเป็นมะเร็งตับ
ระยะที่สามไประยะสี่แล้วนะฮะ
หรือเรียกได้ว่าเป็นระยะแพร่กระจาย
ไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้เลยว่าจะกระจายไปที่ไหนบ้าง
แต่คุณหมอบอกว่าน่าจะอยู่ได้อีกประมาณแปดเดือน
ตอนแรกที่เจ้าตัวแถลง พาดพิงคุณเศรษฐาล่าสุด
คนก็ตกใจนะบอกว่าตอนเช้าไปฉีดคีโมมา
หลังจากนั้นก็อธิบายขยายความเพิ่มเติมทุกคนก็ช็อก
ดังนั้นเมื่อตัวเองต้องถึงเวลาไปก็เชื่อว่า
ตัวคุณชูวิทย์นั้นอาจจะเป็นตำนานหรืออาจจะเป็นข่าวในช่วงแรก
แล้วหลังจากนั้นอาจจะหายไปจากความทรงจำของใครบางคน
หรืออาจจะเป็นความทรงจำที่มีค่าของใครบางคน
การที่ตัวเองหลับไปก็ไม่รู้ว่าวันไหนจะไม่ตื่นขึ้นมาอีก
ซึ่งที่ผ่านมามีคนให้กำลังใจมากมาย
มีแนะนำทั้งวิธีการทางการแพทย์แนะนำให้ไปหาพระ
คุณชูวิทย์บอกว่าขอขอบคุณมาก
แล้วก็ย้ำว่าความสุขแต่ละคนไม่เหมือนกัน
บางคนสุขที่ได้อยู่กับลูกหลาน
บางคนสุขที่มีฐานะเงินทองดี

คุณชูวิทย์บอกว่าจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกวัน
และเชื่อว่าตัวเองจะได้ไปในดินแดนสุขาวดี

จะต่อสู้กับทุกเรื่องจนหมดลมหายใจ
รวมถึงทำคุณงามความดีให้ได้มากที่สุดด้วยครับ

การต่อสู้คือชีวิตในส่วนหนึ่งของผม
ตราบใดที่ผมยังมีลมหายใจอยู่

คุณอาจจะเห็นว่าผมต่อสู้กับความไม่ยุติธรรม
ผมอาจจะต้องต่อสู้กับโรคร้าย
ผมอาจจะต้องต่อสู้กับสิ่งอื่นเยอะแยะ
ที่อนาคตอันใกล้นี้กำลังจะเกิด
ระยะเวลาอันไม่นานของผมนั้น
ผมจะทำประโยชน์ในช่วงสุดท้ายให้กับท่าน

เท่าที่ร่างกายผมจะอำนวย
เท่าที่พระเจ้า

คุณชูวิทย์พยายามจะอธิบายถึงการเคลื่อนไหว
เรื่องปมการซื้อที่ดินของบมจแสนสิริ
และคุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย
โดยบอกว่าเพื่อที่จะชี้ให้เห็นว่าการกระทำของคุณเศรษฐา
และผู้ที่ขายที่ดินมีการสมรู้ร่วมคิดกัน
เพราะแบ่งขายที่ดินเป็น สิบสอง วัน สิบสอง คน
และการโอนเงินที่มีความผิดปกติ
ทั้งหมดนี้ต้องการชี้ให้เห็นว่า
จริยธรรมและธรรมภิบาลของคนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรี
ต้องมีมากกว่าคนที่เป็นพ่อค้า
ในขณะที่มุมมองทางการแพทย์ครับพี่มิ้วคุณผู้ชมครับ
หมอเป่าหมอเป่านี่เป็นคุณหมอที่ชอบทำคอนเทนต์
ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องต่างในแวดวงทางการแพทย์
โดยเฉพาะถ้ามีนักการเมืองคนไหนพูดถึงอาการทางการแพทย์ต่างเนี่ย
ก็จะมาขยายความเพื่อเป็นประโยชน์เป็นวิทยาธาร
ล่าสุดกรณีของคุณชูวิทย์หมอเปล่าบอกว่าโรคมะเร็งตับเนี่ยครับ
เป็นมะเร็งที่ฆ่าชีวิตคนไทยโดยเฉพาะผู้ชายมากที่สุดนะฮะ

ส่วนใหญ่จะไปเจอก็ตอนระยะที่สามแล้ว
โดยมะเร็งตับส่วนใหญ่เกิดจากการดื่มเหล้าและสูบบุหรี่
แต่คุณหมอบอกว่าป้องกันได้นะลองฟังหน่อยครับ ซึ่งคนไข้เนี่ยที่เป็นมะเร็งตับนะครับมักจะ
ที่สี่ไปแล้วครับเรามักจะมาด้วยอาการตัวเหลืองตาเหลืองน้ำหนักลดครับหรือเจ็บใต้ชายโครงขวา ส่วนมะเร็งตับระยะหนึ่งระยะสองเนี่ยมันไม่ค่อยมีอาการครับตรวจไม่ค่อยเจอ
และความเสี่ยงที่เพิ่มโอกาสในการเป็นมะเร็งตับก็คือพวกการดื่มเหล้า การสูบบุหรี่
การมีไขมันพอกตับ มีประวัติในครอบครัวเป็นมะเร็งตับ การเป็นเบาหวานแล้วก็ความอ้วนครับ รวมถึงการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบครับ
ซึ่งความเสี่ยงพวกนี้เราป้องกันได้ทั้งนั้นเลยนะครับ
การที่เราไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่กินอาหารดีๆเนี่ยเราลดความอ้วนมันทำได้ตั้งแต่วันนี้ครับ
ก็ส่งกำลังใจให้คุณชูวิทย์นะคะเรื่องของสุขภาพคือคนป่วยเนี่ยกำลังใจสำคัญนะ ใช่ครับ